ทุกผู้ชมครับมีเหตุการณ์ส่งศพให้ญาติผิดนะฮะ
ทีนี้วุ่นวายเลยยุ่งกันเลยนะครับคือสลับวัดกันนะครับ
ทางโรงพยาบาลได้ออกมาชี้แจงแล้วนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปราจีนบุรีนะครับกู้ภัยเนี่ยนี่ครับต้องรีบขับรถ
มาที่สาราวัดสว่างอารมณ์ อยู่ที่บ้านโคกหอมหมู่สิบสองตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เพื่อนำร่างของผู้ตายมาส่งมอบให้กับญาติที่แท้จริง
แล้วนำร่างของผู้ตายอีกศพหนึ่งขึ้นรถกลับไปส่งให้กับญาติที่แท้จริง ที่อยู่ที่สุพรรณบุรี
นี่ มีกู้ภัยมาที่วัดที่ปราจินบุรีนะ วัดสว่างอารมณ์บอกขอสลับศพหน่อยครับ ค่ะ
ผู้ตายศพนี้เนี่ยเขาอยู่นู่นสุพรรณบุรี ส่วนญาติญาติท่านที่อยู่ที่วัดสว่างอารมณ์เนี่ยคืออีกศพหนึ่งที่ทางกู้ภัยนำมาคืนให้นำมาเปลี่ยนให้
นี่เป็นญาติของนางสาวสมนึกคล้องต้อนะครับอายุห้าสิบแปดปีนะครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้ไปรับศพจากโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศ
เพื่อนำมาบำเพ็ญกุศลที่วัดสว่างอารมณ์ที่ปราจีนบุรี ศพมาถึงวัดตอนนั้นญาติทุกคนนี่ตกใจ
เพราะว่าร่างของผู้เสียชีวิตที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยคือเขาบอกเขาเห็นเขารู้เลยว่าไม่ใช่
แต่จากทางโรงพยาบาลเนี่ยเขายังไม่ได้ดู อ่าพอมาถึงที่วัดเนี่ยเขาเปิดศพดูตกใจฮะ ค่ะ
ทำพิธีลดน้ำศพเพราะไม่ใช่ญาติตัวเองเป็นใครก็ไม่รู้ก็เลยรีบแจ้งไปยังโรงพยาบาล
เพราะกลัวว่าญาติอีกฝั่งนึงเนี่ย ที่ได้ศพของญาติทางฝั่งวัดสว่างอารมณ์ที่ปราจีนไปเนี่ย
เดี๋ยวเกิดไปทำพิธีอะไรกันขึ้นมาแล้วไม่ทันดูเนี่ยเดี๋ยวจะยุ่ง
สุดท้ายยังสามารถสลับร่างกันได้ทันนะฮะ
ซึ่งทางฝั่งของญาติญาติของผู้ตายเขาก็ไม่มีใครติดใจเอาความนะครับ
บอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นั่นแหละเชื่อว่ามันก็ผิดพลาดกันได้
มารู้ว่าผิดพลาดตอน มาเปิดหน้าที่ ที่วัดนี้วัดสว่างอารมณ์นี่ครับ ที่วัด อืมแล้ว
แต่ใส่ชุดของน้องสาวผมออกมารับศพน้องมาก่อนแล้วก็เอาศพนี้ไปคืนโรงพยาบาล มาสับเปลี่ยนที่นี่
ใช่ครับ ยังไม่ทำอะไร ก็เห็นเห็นเห็นใจน้องๆเห็นใจกับห้อง ไม่ไม่ได้โทษใคร ไม่ได้โทษใคร
ก็ให้อภัยเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถผิดพลาดได้
ส่วนการชี้แจ้งจากทางโรงพยาบาลนะครับนายแพทย์ชาติชายคล้ายสุบัน
รองผอของโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศ บอกว่าทางโรงพยาบาล
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น จากการตรวจสอบ
เบื้องต้นพบว่าศพที่ส่งผิดเนื่องจากทั้งสองศพมีรูปภัณฑ์สันธาร
คล้ายคลึงกันนะแล้วที่ป้ายข้อมือของศพศูนย์หาอีกทำให้เกิดความคลาดเคลื่อน
เข้าใจผิด ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยส่งมอบศพให้กับญาติเนี่ย ผิดคน
ทางโรงพยาบาลยินดีรับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นทั้งหมดเลย
ถ้าเกิดต้องมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเคลื่อนย้ายศพต่าง
โรงพยาบาลในเบื้องต้นขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จากการทบทวนร่วมกับทีมผู้บริหารพบว่า รูปร่างของศพมีความคล้ายคลึงกัน
ทำให้เจ้าหน้าที่ห้องศพมีการปล่อยศพผิดคน
เมื่อทราบเรื่องทางผู้บริหารได้ดำเนินการแก้ไข
และในขณะนี้ ญาติได้มารับศพที่ถูกต้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
และโรงพยาบาลยินดีที่จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโรงพยาบาลได้มีการทบทวน
และจะหาแนวทางการแก้ปัญหาเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์
ในกรณีที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
คือทางโรงพยาบาลก็ไม่ได้ปฏิเสธความรับผิดชอบ ค่ะ
หรือไม่ได้ปฏิเสธความผิดพลาดนะฮะ

ทางญาติก็ไม่ได้ติดใจนะฮะทั้งสองทั้งสอง
ใช่ค่ะเพราะว่าจังหวะที่จะลดน้ำศพแล้วก็เห็นกันทันแล้วก็ทักกันทันพอดี
ทางครอบครัวเขาก็เข้าใจว่ามันอาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้บ้าง ครับ